สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษรามาแล้วค่ะ
หันมาดูตรงนี้หน่อยนะคะนอกจากจะมาดูเรื่องของความสวยความงาม
มั่นใจมากเนอะไม่รู้จะทำยังไงก็มั่นใจอะค่ะ
แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องสนใจเช่นเดียวกัน

สัปดาห์นี้เป็นต้นไปก็คือวันศุกร์นี้นะคะถึงศุกร์หน้า
เต็มเต็มค่ะฝนที่พูดแบบนี้เพราะอะไร
เอ้าแล้วภาพถ่ายดาวเทียมตอนตีห้าห้าสิบ
ไม่เห็นมีกลุ่มฝนเลยมีนิดเดียวที่แถวจังหวัดเลย
ก็นี่คือช่วงเช้าไงคะนี่คือภาพถ่ายดาวเทียมในช่วงเรียลไทม์
แต่ที่บอกว่าระมัดระวังฝนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเพราะ
ปัจจัยปัจจัยที่ทำให้เกิดฝนหายไปหลายวัน
กลับมาครั้งนี้กลับมาอย่างยิ่งใหญ่ค่ะ
ร่องฝนหายไปไหนไม่รู้แต่วันนี้ปั้ง
มาเลยค่ะพระตั้งแต่เพื่อนบ้านของเราเมียนมา
ไทยลากยาวไปจนถึงประเทศลาวตรงนู้นเลย
โอ้โหฝนเกิดขึ้นสิคะณช่วงเวลานี้เป็นต้นไปและบวกกับ
ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งเป็นลมมรสุมประจำฤดู
พัดพาเอาความชื้นตรงนี้ขึ้นไปค่ะและช่วงนี้กำลังแรงขึ้นด้วย
แม้ทำงานประสานกันดีเนาะ
ย้ำนะคะฝนตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงศุกร์หน้า

ช่วงเช้ายังไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าปัจจัยยังไม่พร้อมแต่ถ้า
มีเล็กน้อยนะคะที่จังหวัดเลยและฝั่งตะวันออกของภาคเหนือหลังจากนั้นช่วงสายหายไปค่ะฝนฝนเริ่มกลับมาเมฆกลับมาก่อตัวยังไม่เกิดฝนนะ
เมฆกลับมาก่อตัวอีกครั้งประมาณช่วงเที่ยง
แล้วปัจจัยเหมาะสมช่วงไหนล่ะที่จะทำให้เกิดฝน
บ่ายสามค่ะบูม
เห็นไหมคะภาคกลางเป็นจุดขออภัยนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
และจุดนี้ค่ะจุดนี้ที่เราเป็นห่วงมากที่สุดเห็นจุดแดงไหมคะ
อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราธานีบ่ายสามเป็นต้นไปนะ
ฝนที่เขาจะตกหนักเนี่ยก็จะเป็นช่วงบ่ายสามถึงประมาณห้าโมงเย็น
และหลังจากนั้นก็จะมีการตกสลับหยุดไปจนถึงช่วงประมาณสามทุ่มได้เลย

พอลมแรงคลื่นอันดามันก็แรงไปด้วยอะสิ
ใครที่จะไปเที่ยวนะคะใครที่จะออกเรือ
ระมัดระวังกันหน่อยระนองพังงาภูเก็ตคลื่นสูงจริง
ส่วนอ่าวไทยยังไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ค่ะ
ฝนจ๋า ยังจะมาอีกเหรอจ๊ะ

แม่น้ำเจ้าพระยาก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อย
เขื่อนเจ้าพระยาบอกว่าเตรียมรับมือเตรียมแล้วเตรียมอีกเตรียมแล้วเตรียมอีก
นี่ไงที่ต้องเตรียมเพราะน้ำไหลแรงขนาดนี้เป็นน้ำเหนือค่ะ
แม่น้ำเจ้าพระยาช่วงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาสูงขึ้นเกือบฟุตน่ะสามสิบเซนติเมตรนะคะ
เตรียมพร้อมรับมือทุกปีและปีนี้เครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่มาแล้ว

ขณะที่ประตูระบายน้ำจุดต่าง
ยกบานประตูระบายน้ำสู่คลองสาขาเพราะน้ำเริ่มล้นแล้วอะ
หลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนโดยเฉพาะอำเภอผักไฮ
จังหวัดอายุทยาบางจุดสูงหนึ่งเมตรค่ะ
เรือมาพร้อมแล้วเอาเห็นใจส่งกำลังใจไปช่วยนะคะ

เมื่อสักครู่นี้เป็นเจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานค่ะ
หลังจากที่ฝนมาเยอะ เห็ดก็มาเยอะค่ะ
ป่าชุมชนหลังวัดเทพสโมสรจังหวัดกำแพงเพชร

หลวงพ่อเนรเจ้าอาวาสก็เลยออกไปชี้จุดเกิดเหตุ

จุดเกิดเหตุด้วยตัวเองเลย
หลวงพ่อบอกว่าเอาเฉพาะดอกบานนะโยมนะ

สปอร์ที่มันอยู่ใต้เห็ดเนี่ย
มันไม่ตกไปที่พื้นแล้วปีหน้าไม่มีเห็ดให้เก็บนะ
เห็ดโคนออกใหม่ช่วงนี้ราคาดีค่ะ
แพงกว่าทุเรียนแพงกว่าเชอรี่
ที่นำเข้ามาจากประเทศสหรัฐอเมริกาอีกนะคะ
เห็ดโคนช่วงนี้กิโลกรัมละ

ปีนี้ฤดูฝนประเทศไทยยังไม่เจอพายุเต็มเลยนะ
เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยประเทศไทยค่ะ
ช่วงฤดูฝนเราจะเจอพายุประมาณหนึ่งถึงสองลูก

ขนาดยังไม่เจอน้ำยังเยอะขนาดนี้เลย

ส่วนช่วงเช้าวันนี้ค่ะยังพอจะออกมาลงนาลงปุ๋ยได้อยู่
สำหรับดิฉันแล้วค่ะเป็นสาวนายุคใหม่
แก่นแก้วแสนสนน่ารักสดใสขายาวหุ่นดี
อะไรขนาดนั้นอะเก่งเทคโนโลยีด้วย
ไม่ค่ะ ไม่ใช้แรงคนพี่เขายืนหล่ออย่างเดียวใช้โดรนค่ะ
ไปสั่งผ่านมือถือเลย ไป วู้